รอบสุดท้ายในวันนี้การแข่งขันที่ทุกคนต้องเจอคืออาหารพื้นบ้าน
และนี่คือ ข้าวผัดไข่แดงครับ
ต่อไปเราขอเชิญสตีเว่นมาสาธิตวิธีการทำข้าวผัดไข่นะครับ
อันดับแรกเตรียมไข่ไก่ก่อน แยกไข่แดงและไข่ขาว
แล้วก็ตีไข่แดงให้แตก ซอยต้นหอม
ใส่น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะลงในกระทะ กลิ้งให้ทั่วกระทะ แล้วเอาน้ำมันส่วนเกินออก อื
ผมใส่ข้าวลงไปก่อน ผัดเล็กน้อย อ๋อฮะขอลุ้นอีก
พอข้าวเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ เราก็เทไข่แดงลงไปแบบนี้นี่

และตอนนี้ก็เริ่มผัดข้าวได้เลยครับ
จะทำให้เม็ดข้าวหักได้นะครับ
ต่อไป พลิกอาหารจะเห็นว่ากระทะมีความร้อน แล้ว ใช่ใช่ ใช่

จำไว้ข้าวผัดที่ดีต้องร่วนมากๆ
น่ากิน ต่อไปใส่เครื่องปรุง

ต้นหอมได้รับความร้อนจะทำให้ความหอมมันกระจาย ออก มา โอ้ยอยากกิน
ที่เหลือก็คือความหวานของต้นหอม น้ำลายอยู่
ตอนนี้ข้าวผัดของคุณก็ขึ้นโต๊ะอาหารได้
เอาละครับทั้งสี่ท่าน นี่คือข้าวผัดไข่แดงที่พวกคุณต้องทำในวันนี้
หวังว่าพวกคุณจะสามารถฝ่าด่านอย่างปลอดภัย
ตอนที่อาจารย์ผัดข้าวอยู่ ฉันคิดถึงเพลง
น้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย โอ้ ยยี่สิบนาที อะ ทั้งสี่ท่านต้องทำภายในเวลา ยี่สิบ นาทีผัดหนึ่งจาน ที่ได้มาตรฐานของข้าวผัดไข่แดง
ผู้ที่ทำได้แย่ที่สุดจะถูกคัดออก
จับเวลาแข่งขัน ยี่สิบ นาที
และตอนนี้ก็พร้อมแล้วเริ่มได้
ตาเชฟทั้งสี่ต้องทำข้าวผัดไข่แดงให้เสร็จในเวลา ยี่สิบ นาที
ให้กรรมการชิมผู้ที่ทำได้แย่ที่สุดจะถูกคัดออก
ตอนนี้หัวใจเริ่มเต้นแรงอีกแล้วอะ
เพิ่งทำมื้อเช้าสำหรับ สามสิบ คนเสร็จ ตอนนี้ต้องมาทำข้าวผัด มือฉันจะไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
นาทีจะไปพออะไร ฉันคิดว่าอาจารย์กำลังท้าทายขีดจำกัดของพวกเรา
ตอกไข่เสร็จแล้วต้องซอยต้นหอม แล้วก็ทำให้กระทะร้อน
สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คือกระทะนี่แหละค่ะ เพราะมันหนักกว่าปกติมาก
อาจารย์บอกว่าต้องพลิกอาหาร ฉันไม่รู้ว่าเขาพูดเล่นหรือเปล่าวะเนี่ย ยากที่สุดเลย

เอาละทุกคนเหลือเวลาเพียงสิบนาทีแล้วมีบางคนยังไม่ได้เริ่มผัดข้าว
ผมจะเตือนทุกคนอีกครั้ง หนึ่งในสี่คนนี้จะต้องถูกคัดออกนะ และตกรอบไป

มันเหนียวไปแล้วอะ มันติดกระทะนิดหน่อยอะ
ผมคิดว่ามันไม่เค็มเรื่อยเลย สงสัยเรากินเค็ม
ตอนนั้นน่ะฉันร้อนรนจริงๆ เกลือหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อน
พริกไทยก็เทเข้าไปเลย แล้วก็รีบผัดผัดผัดผัดเอาให้เสร็จเร็วๆที่สุด
เธอใส่เกลือพริกไทยเข้าไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ใช่ สามสิบ ต้นหอมต้น หอม
วินาทีสุดท้ายรีบจัดจานเลยครับ

หนึ่งหมดเวลา
สตาร์เชฟทั้งสี่ท่าน พวกเราพูดเสมอว่าครั้งนี้จะมีสตาร์เชฟหนึ่งท่าน
ที่ต้องจากครัวสตาร์เชฟไปตลอดกาล

ต่อไปเราขอเชิญคุณไปไข่หนาน

คือผมทานรสจัด ใส่ไป สามหยิบมือเท่านั้น
สำหรับผมแล้วต้องให้สองคำนี้

หลิวหยุนนำข้าวผัดของคุณขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ
พูดได้ว่าข้าวผัดจานนี้ไม่เลวเลย
ตรงตามข้อกำหนดทุกอย่าง
สำหรับเม็ดข้าวนั้นทำได้ดีมากทีเดียว
ใส่ต้นหอมทีหลัง ความหอมของมันยังอยู่
เมื่อคุณกลับบ้านก็ทำให้ลูกชายคุณทานได้เลยนะครับ

ก่อนที่จะชิมเนี่ย ผมอยากจะ

ผมชอบการจัดจานเพราะว่ามันเรียบง่ายมากๆเลยนะฮะ
ความจริงนั้นน่ะยากเย็นกว่าจะทำออกมาได้นะฮะ
จานนี้พอดูไปแล้วเนี่ยมันนิดนึง
แล้วก็ผัดไม่แตกดี
เป็นก้อนๆแบบนี้ ในจานนี้

ไม่ว่าเม็ดข้าวจะแตกหรือจับตัวกันมันก็เค็มมาก เอ้ย
สามารถเห็นปริมาณของพริกไทยในจานได้อย่างชัดเจน
เมื่อตักเข้าปากนอกจากความเค็มแล้วเนี่ย
ก็เป็นรสของพริกไทยทำให้รู้สึกเผ็ดไปทั่ว ปากเลยนะครับ ค่ะ

เมื่อตักเข้าปากและเคี้ยว ทุกเม็ดมีความนุ่ม ไม่เสียความยืดหยุ่น
หมายความว่า ไข่ไก่ผสมผสานกับข้าวได้อย่างลงตัว
ข้าวผัดไข่จานนี้ สำหรับคนที่ชอบทานข้าวผัดไข่อย่างผม มัน ไม่เลวเลย

ในการแข่งขันทำข้าวผัดไข่รอบนี้มีหนึ่งคนที่ทำได้โดดเด่นกว่าสตาร์เชฟอีกสามคน
คนนั้นก็คือ

ซินไปฉิง

ยินดีด้วยนะ คุณรอดแล้วเชิญไปพักข้างเวทีเลย

ที่เหลืออีกสามท่านไปไข่หนานหลิวหยุนชงใต้หลิน
ต่อไปนี้ มีคนที่รอดหนึ่งคน

ถ้าคุณไม่อยู่ฉันรู้สึกไม่คึกคักเลยอะอืม

ดังนั้นชงใต้ลิ้น ฉันก็ไม่อยาก

คุณ คิดว่าวันนี้คุณวิกฤตที่สุดอาจารย์
และผู้ที่ผ่านอย่างเฉียดฉิวคนนั้นก็คือ

ตั้งแต่คุณเข้ามาที่ครัวแห่งนี้
ตลอดเส้นทางนี้ทุกคนมองเห็นความก้าวหน้าของคุณนะครับ
ทุกคนสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่
มีใจรักในการทำอาหาร
และความกระตือรือร้นในครั้งนี้ต้องมีต่อไป
เรียนรู้ฝึกฝนตลอดเวลา

เริ่มจากชอบทานเปลี่ยนเป็นชอบทำ
กระทั่งสามารถทำออกมาให้คนที่คุณรักทานได้นะครับ
ชงใต้หลิน น่าเสียดาย
เราหวังว่าความไร้เดียงสาของคุณ
จะสร้างสีสันให้กับห้องครัวนี้
สามารถใช้ความกระตือรือร้นในการทำอาหาร
และนำความกระตือรือร้นมอบให้กับคนรอบกายที่คุณรัก
นี่เป็นสิ่งที่เราต้องการ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการเรานะครับ
ฉัน ฉันไม่อยาก ไม่อยากจากทุกคนไปเลยค่ะ
ฉันหวังว่าจะมีโอกาสได้กลับมานั่งดูหรืออะไรก็ตามนะคะ
ครัวสตาร์เชฟของเรายินดีต้อนรับคุณเสมอนะครับ
ขอเชิญคุณกลับไปที่โต๊ะ ถอดผ้ากันเปื้อนออกด้วยนะครับ

หวังว่าจะได้สัมผัสถึงความสามัคคีความสนุกแบบนี้อีกครั้ง
ก่อนที่ชงใต้หลินจะไปเราขอเชิญจิ๋วคง
ที่จริงผมคิดว่าคุณควรจะได้อยู่ต่อ
เพราะว่าคุณสวยสง่า

ในสายตาของผมเลย

รักนะคะคนดีของฉันรักนะ

ขอมอบให้คุณจากใจจริง
อย่า ร้องไห้นะคน ดี ค่ะ ขอบคุณ นะ
ขอบคุณชงใต้หลินที่เข้าร่วมรายการ
และอยู่กับเพื่อนๆที่ครัวสตาร์เชฟของเรานะ

คบเพลิงเดินออกไปก็ยังทำใจไม่ได้ คุณแม่ทำอาหารให้ทานตั้งแต่
เด็กๆ แต่หลายปีมาเนี่ยไม่เคยทำอาหารให้แม่ทานสักมื้อเลย
ถึงฉันจะไม่มีพรสวรรค์ในการทำอาหารเลย เหลืออีกสิบนาที คุณทำทันไหม
ฉันพยายามแล้ว ผัดยังไงคะเนี่ยอ๋อ

ฉันว่าความอดทนและความตั้งใจทำให้เราทำอาหารได้

ผมคิดว่าผมจะให้คุณสองคำ

ฉันจะทำอาหารอร่อยสักมื้อให้แม่ทานได้ค่ะ